งงจัดแกขายเสื้อผ้าอยู่ที่ห้างแถวลาดพร้าว
จู่มีหญิงสูงอายุคนหนึ่ง

แล้วนี่คือเหตุผลที่หญิงสูงอายุคนนี้

ค่ะ รปภ เรียกมา

จัดการเลยเดินเข้ามาถมน้ำลายใส่เฉยเลย

ก็ป้าบอกว่าป้าโดนเขาตดใส่คุณผู้ชมฮะอะไรอีกกูนั่งอยู่ในร้าน

ไม่ฉันไม่คิดว่าเวลามีข่าวแบบนี้
เออ เออมันกลายมาเป็นข่าวอะ
มันเป็นข่าวครับเพราะว่าแม่ค้าเขาก็โดนกล่าวหานะ
แม่ค้าโดนกล่าวหาว่าไปผายลมใส่คุณป้าท่านนี้
ป้าท่านนี้ก็เลยต้องมาถมน้ำลายใส่
แล้วก็บอกว่าแม่ค้าเนี่ยไปเอาเชื้อกรรมโรคลับๆ
คืออะไรก็ไม่รู้นะ ไปใส่ป้าเขา เออ
เขาก็เลยไม่พอใจเลยมาถมน้ำลายใส่

วันนี้ส้มตำของโปรดยังไม่ได้กินเลยท้องไส้ก็ปกติ

มากล่าวหาว่าเธอไปตดใส่ป้าได้ยังไง

ผู้เสียหายเนี่ยเป็นแม่ค้าขายเสื้อผ้าอยู่ในห้าง
ส่วนหนึ่งก็ต้องอาจจะต้องบอกนะว่ารอปภไม่รัดกุมเท่าที่ควรครับ
คุณผู้ชมที่ปล่อยให้คุณป้ามาก่อเหตุแบบนี้
คือถ้าคุณป้าท่านมีอาการ ทางจิต หรือว่าสติไม่สมประกอบอย่างใดนะฮะอืม
ญาติพี่น้องน่าจะดูแลให้มากกว่านี้ควรจะมากับคุณป้าด้วย
หรือก็ไม่ควรปล่อยให้คุณป้าออกมาข้างนอกคนเดียว
ถ้าไม่มีใครดูแลเนี่ยหน่วยงานรัฐก็ควรเข้าไปจัดการครับ
ถ้าวันหน้าเกิดอาการหนักขึ้นไม่ได้รับการรักษา
หรือว่าไม่ได้รับยาต่อเนื่องเนี่ย
อาการอาจจะมากกว่าการถมน้ำลายนะครับ
นี่ไงถึงบอกว่าโอ้โหบางทีพอเราดูข่าวในแต่ละเรื่องอะเนาะ

แต่ว่าเรื่องผายลมก็ยังไม่มีการยืนยันนะ
ว่าทางแม่ค้าไปผายลมใส่ป้าหรือเปล่านะ ค่ะ